ก็คือใช้รถพยาบาลวิ่งไปตรวจหาเชื้อ
หาเชื้อโรคโควิดให้กับกลุ่มเสี่ยงถึงบ้าน
ปรากฏว่าโครงการนี้ถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ

ชื่อจริงก็คือคุณภาคภูมิเดชหัสดินณอายุทยานะคะ
เป็นนักเทคนิคการแพทย์ชื่อดังในโลกออนไลน์นะคะ
สุดท้ายแล้วต้องออกมาโพสต์ชี้แจง
แนวคิดเรื่องของการตรวจโรคโควิดถึงบ้าน
จุดประสงค์หลักเดิมก็คือต้องการที่จะช่วยลดการแพร่เชื้อ
กลุ่มเสี่ยงที่ต้องการเดินทางมาตรวจถึงโรงพยาบาล
แต่ตอนนี้ทางโรงพยาบาลได้ขอระงับโครงการไปก่อน

และยังต้องพิจารณากฎหมายอื่นที่อาจจะเกี่ยวข้องให้รอบคอบด้วย
ส่วนคุณหมอคุณหมออนุพงศ์สุจริยากุล
เป็นคุณหมอแพทย์ทรงคุณวุฒิจากกรมควบคุมโรค

ว่าเป็นการไปเก็บตัวอย่างแบบใดอย่างไร
แต่หากไปเก็บตัวอย่างสดของการของสารคัดหลังเช่นน้ำมูกน้ำลาย
ถ้าคนไปเก็บไม่มีความรู้อันนี้แหละมีโอกาสติดเชื้อได้สูงนะคะ
หากเก็บตัวอย่างเลือดเพื่อนำไปตรวจกับชุดตรวจเร็ว
ก็ต้องมีผู้แปลผลที่เชี่ยวชาญแล้วก็มีข้อมูลประกอบ
เพราะฉะนั้น นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมควบคุมโรค
บอกว่าแนะนำหากต้องการตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า ที่ได้ผลจริงๆ
แห่งทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยของหมอและแพนด้าเนี่ยอาจจะยัง
ยังหยุดไว้ก่อน นะคะแต่ก็หยุดไปแล้วนะคะ
โฮมโควิดนะคะไม่มีแล้วค่ะ